มาดูต่อกันที่เรื่องความสวยความงามกันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับนางงามระดับประเทศที่ตอนนี้
หลายคนโอ้โหอยากจะรู้เหลือเกินว่าตัวเก่งปีนี้จะได้หรือเปล่า

จะได้ไม่ต้องดราม่ากันให้วุ่นวายนะคะคราวนี้ค่ะ
บอกเลยว่าส่งต่ออัศวะส่งต่อให้กับทางมิลินนะคะ
เป็นคนดูแลเป็นแบรนด์สปอนเซอร์นั่นเองนะครับ
แต่ว่าทางพี่หมูเนี่ยไม่ได้ว่าโดนแบบว่าตัดเปลี่ยนไปเลยนะ

ใช่ยังเป็นคนให้ที่ปรึกษาของกับคุณมี่มิลินนั่นเองนะคะ
ซึ่งพอมีโอกาสได้พูดคุยกับทางพี่หมูอัศว่าเกี่ยวกับประเด็นนี้
ถามกันหน่อยแล้วกันว่าหนักอกหนักใจไม่เอาจริงนะทำมาสามปี
แล้วก็กระแสดราม่าก็มีมาตลอดเลย
เจ้าตัวต้องเผชิญกับอะไรมาบ้างไปฟังพี่หมูค่ะ
เราก็ต้องเปิดโอกาสให้เขาทำในสิ่งที่เขาอยากทำ
แต่เราก็เพียงแต่อาจจะให้คำปรึกษาว่า
การทำนางงามมันก็มีเทคนิคมีทริคต่าง

ในรอบหลายปีเพราะฉะนั้นเราก็เอาน้ำตาของเรามา
บอกมิลินว่าจะทำยังไงให้มันทำงานง่ายขึ้นสะดวกขึ้น
พี่ต้องเรียนตรงว่าพี่ไม่ได้เคยกดดัน
เพราะว่าทุกงานที่พี่ทำพี่ตั้งใจอยู่แล้ว

ลินได้มีโอกาสพูดคุยไหมครับคุยกันทุกวัน

ก็เดี๋ยวอยากจะให้ทุกคนรอติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับมิลินด้วยครับ
พี่หมูนี่เขาเป็นนายกสมาคมแฟชั่นกรุงเทพนั่นเอง
คุณผู้ชมแล้วคือชุดเขาที่เคยทำมาปีแน็ตอนิพร
ปีน้ำตาลชะลิตาแล้วก็ล่าสุดก็ปีของน้องมาริยานั่นเองนะคะ
คราวนี้ของคุณมิลินเขาบอกว่าจะได้เห็นกันในรอบสิบคนสุดท้าย
ว่าใครจะได้ใส่ชุดไหนบ้างแต่เธอบอกว่ายากเหมือนกันนะ
เพราะว่าเธอเองก็ไม่รู้ว่าใครจะได้ตำแหน่ง
เพราะฉะนั้นสิบชุดที่ทำมาเนี่ยก็ต้องสวยเหมือนกันเลยนะคะ

ไปแน่นมากเลยนะคุณผู้ชมแล้วก็รอบตัดสินก็คือจะวันเสาร์นี้นะคะก็

เนื่องจากตอนนี้ทุกคนก็โฟกัสอยู่ที่ถ้ำหลวงนะคะ
ไงก็นี่แหละค่ะก็แบ่งเวลามาสนใจรอบข้างกันบ้างก็ดี
เขาเรียกว่าหน้าที่ใครก็หน้าที่มัน
บางคนบอกว่าเป็นวิพากษ์วิจารณ์ว่าตอนนี้มีสถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดีในบ้านนี้
จริงไม่ใช่คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเราต้องคิดเนาะ
ว่าแต่ละคนมีหน้าที่รับผิดชอบแตกต่างกันไปนะคะ